เข้าสู่โค้งสุดท้ายแบบนี้แล้วคุณผู้ชมค่ะ
เรารวบรวมตัวเลขเลขเด็ดมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคย
เพราะดูเวลาแล้วยังทันนะคุณผู้ชมนะ

ไปกันที่ลูกทุ่งหนุ่มเสียงดีหน้าหล่อคนนี้

น้องเนี่ยเดินทางไปที่เกาะนาคีอีกครั้งค่ะ
ครั้งนี้ไปถวายเสียงให้กับสารเจ้านาคีได้ฟัง
กับผลงานเพลงสัญญาเก่า
คือเป็นผลงานต่อจากพันปีที่รอคอยนะคะเพลงนี้
พร้อมกับได้อัปเดตสะพานความยาว เจ็ดสิบห้า เมตร
ที่เจ้าตัวเนี่ยได้สร้างร่วมกับเหล่ากัลยานมิตร
เพื่อที่จะเอาไว้ข้ามมาทำบุญที่เกาะนาคีคือเดินทางมันจะได้สะดวกขึ้นไง
ความคืบหน้าตอนนี้เนี่ยน้องก๊อตเล่านะคะว่าสร้างมาเกินครึ่งแล้ว
เหลืออีกสามสิบเมตรก็จะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ
โอ้โหต้องขออนุโมทนาบุญด้วยจริง
นอกจากนี้นะคะยังได้ล้วงเลขปิงปอง
พร้อมกับจุดทูปมาฝากแฟนบันเทิงไทยรัฐด้วย
ซึ่งเลขปิงปองสองตัวที่ได้ก็คือนี่เลยชัด
สี่แปดเอ๊ะหรือจะแปดสี่เนาะคุณผู้ชม
ส่วนเลขนะคะที่จุดได้หน้าองค์นาคีก็คือเลขนี้ค่ะ
เจ็ดเจ็ดสามนี่เดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะดูไปพร้อมกันนี่คือเลขทูบนะคะ
เจ็ดเจ็ดสามอันนี้นะอันข้างซ้ายสุดนี่นะเจ็ดเจ็ดสามนะคะ
ลนให้ลุ้นเนอะ เออแต่เลขนี้ก็สวยเลขนี้ก็มาแรงนะคะ
ทางด้านบอสโจไปต่อกันเลยดีกว่าบอสโจสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ก่อนอื่นเลยเราสามคนต้องขอแฮปปี้เบิร์ตเดย์ย้อนหลังให้กับบอสโจด้วยนะคะ
Happy birthday to you อาวะเฮโย Happy birthday to you อาวะเฮโยเออ
เมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะสามสิบมิถุนายนบอสโซอายุครบสี่สิบนะ
สี่ศูนย์หรือเปล่า ก็เลยถือโอกาสไปทำบุญวันคล้ายวันเกิด
การไปบริจาคเงินซื้อโรงศพแล้วก็ร่วมบริจาคด้วยการนำเงินใส่ตู้ต่าง
ภายในวัดหัวลำโพงนะคะนอกจากนี้ก็ยังขอถือโอกาสขอโชคขอลาบ
ในวันเกิดด้วยกับการล้วงลูกปิงปองภายในวัด
อ่ารอบแรกบอสโจล้วงมาจุกเลยสามลูก
ได้เลขอะไรบ้างคุณผู้ชมดูไปพร้อมกันนะอ่าสี่หนึ่งเก้า
ขออภัยด้วยนะคุณผู้ชมค่ะภาพมันอาจจะไม่ชัดแต่เราทำตัวเลขมาให้
งานเราจัดมาให้แล้วสุดยอดเลยใช่แล้วค่ะว่าแล้วก็ล้วงอีกสักครั้งหนึ่ง
คราวนี้เป็นปิงปองสองลูกคุณผู้ชมดูไปพร้อมกัน
เชอรี่เห็นเป็นเลขอะไรเอ่ย อุ้ยมองไม่เห็นเลยอะ
เลขห้าเหรอเลขหกหรือเปล่า อุ้ย แต่เลขที่ได้ก็คือ เลขแปด เอาเข้าไป
อะไรเลขห้านี่ไง เลขแรกคือศูนย์จ้า โอ้โห
เพราะเจ้าตัวเนี่ยเกิดวันที่สามสิบปีนี้อายุสี่สิบแล้วก็ล้วงได้ศูนย์ห้าหรือว่าห้าศูนย์

สิบ ห้าสิบ ใช่นี่พูดเหมือนเชอรี่เลยเจ้าตัวก็เลยพุ่งไปที่แผงลอตเตอรี่เหมาเลขห้าสิบมาหมดแผงไปเลยจ้า
เลิศไม่เผื่อให้คนอื่นเลยบอสโจแหมห้าศูนย์ท่าทางงวดนี้จะมาแรงนะคะ

ไปต่อกันดีกว่านะคะด้านลูกทุ่งสาวสายหมู่แคนดี้รากแก่นดูซิวันนี้จะมารำฟ้อนอะไรอีกหรือเปล่า
เรื่องราวเกิดจากความไม่สบายอกไม่สบายใจเมื่อน้องแมวที่เจ้าตัวเลี้ยงไว้มันหลุดออกจากบ้านไป
ซึ่งธาตุแมวน่าจะเข้าใจกันดีนะคะ เมื่อสิ่งที่รักหายออกจากบ้านไป เจ้าตัวก็เลยขอพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยการไปไหว้ขอพรไอ้ไข่
วัดดอนใหญ่คลองแปดจังหวัดปทุมธานีเพราะว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะแล้วก็สถานที่ที่เจ้าตัวนั้นนับถือด้วยการนำสิ่งของไปถวายพร้อมนำประทัดไปจุดถวายด้วยนะจ๊ะ
นอกจากนี้ค่ะเธอก็ยังไม่พลาดนะคะด้วยการจุดทูปขอตัวเลขมาฝากด้วยซึ่งเลขทูปที่ได้ก็คือ นิดนึงรอก่อนอีกนิดนึง
นี่นี่มาแล้วมา แล้ว อุ๊ยศูนย์ หนึ่งแปดเออศูนย์หนึ่งแปดได้เลข แบบนี้ได้แมวกลับคืนมาไหมอ้าวได้แมวกลับคืนมาด้วยนะคะผู้สื่อข่าวเราบอกกันไปนะคะยินดีด้วยกับได้แมวคืนกับเลขศูคุ้ม
ด้านนางเอกสาวใจบุญเบลล่ารานีบอกเลยอันเนี้ยบุญใหญ่มามามาอยู่หลังครัวก็ออกมาฟังกันค่ะพ่อแม่พี่น้องพร้อมด้วยคุณแม่เบลล่าเบลล่าพร้อมด้วยคุณแม่
เพื่อร่วมพิธียกช่อฟ้าพระวิหารหลวงค่ะ
ซึ่งเป็นช่อฟ้าที่ห้าทางด้านทิศตะวันตก

โดยนางเอกสาวได้รับการยกเป็นลำดับที่สองด้วย
ที่ดิฉันบอกว่าช่อฟ้าที่ห้าและเป็นลำดับที่สอง

ก็เพราะว่าสาวเบลล่านั้นเธอเขียนแคปชั่นย้ำตรงนี้เลยนะ
ไว้ในไอจีส่วนตัวเลย
อาจจะอยากบอกอะไรกับแฟนคลับในวันออกสลากินแบ่งรัฐบาลหรือเปล่า

อาจจะได้โชคหรือเปล่าแล้วแต่บุญแต่วาสนาจริง

เพราะว่าเจ้าตัวและครอบครัวยังได้ร่วมทำบุญด้วย
ฉันได้อ่านข่าวร่วมทำบุญและฉันจะเป็นลม

ทำบุญทั้งสิ้นหนึ่งล้านห้าแสนบาท

จำนวนบุญทั้งสิ้นหนึ่งล้านห้าแสนบาท
ต้องเข้าแล้วซาละมั้งงวดนี้

เพราะว่าคุณพ่อไกรสอนคุณพ่อของน้องเพชรอะ
เขาก็จับลูกปิงปองได้ห้า
แล้วมันก็มีอีกหลายข่าวเลยที่มีเลขห้าเลขหนึ่งวนเวียน